คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุ

บอกว่าไปพบศพผู้หญิงคนนึง

แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจริงแล้วเป็นจุดที่คนพลุกพลาด
พบศพผู้หญิงนอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงผ้าใบ

ศพของผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะท่อนล่างเปลือยเปล่า
มีผ้าคลุมท่อนล่างอยู่นะคะแล้วก็เอาทรายกลบอีกที
แล้วก็รอบศพเนี่ยเจอมีขวดเบียร์ขวดโซดามียาดม

ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสักสองชั่วโมงนะคะ
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าตกใจมากที่พบศพผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้
เพราะจริงแล้วตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ คนเต็มไปหมด
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวมณีกัญญาเนธอายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นพนักงานล้างจานร้านอาหารนะคะ
ก็นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ฉันเล่าไป
กู้ภัยก็เลยไปเอาผ้าขาวคลุมร่างเอาไว้นะคะ
แล้วก็ตรวจสอบรอบว่ามีหลักฐานอะไรบ้างก็รวบรวมเอาไว้
แล้วก็ไปคุยกับผู้ประกอบการเตียงร่มเตียงผ้าใบค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้านะเขาก็มาเปิดเตียงกลางตามปกตินะ
ให้เช่าเตียงผ้าใบเห็นมีคนไปยืนดูอยู่
ก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะคนยืนดูอะไรปรากฏว่าเนี่ยผู้หญิงคนนี้นอนอยู่
ก็ดูหน้าเอ๊ะไม่รู้จักรู้แต่ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เคยเห็น
เคยเห็นอยู่แถวนี้แต่ไม่แน่ใจว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ค่ะแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดแถวนั้น

เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอบศพผู้เสียชีวิต
มีรอยรองเท้าเต็มเลยนะคะ
ก็ตรวจสอบว่าถ้าเจอรองเท้าที่มันไปตรงกับรอยรองเท้าตรงนั้นน่ะให้คุมตัวมาสอบสวนทันทีส่วนศพของผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการตายแล้วก็ตรวจสอบว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
แต่ภายในวันเดียวค่ะ ตำรวจทำงานเร็วมากชุดสืบสวนสพเมืองพัทยา
จับตัวผู้ต้องสงสัยได้นะคะครับเพราะเขาอยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพอะค่ะ
แล้วเนื้อตัวเนี่ยนะโอ้โหมันมีพิรุษอะทรายเต็มตัวไปหมดเลย
แล้วก็ในกระเป๋าสะพายมีรองเท้าอยู่สามคู่อะแล้วก็ดูมันมีพิรุธแปลกอะ
ผู้ชายคนนี้ก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำชื่อว่านายวิชัยหรือในว่าวนะคะ
นามสกุลแท่งทองอายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดนครนายกค่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพไปแค่ห้าร้อยเมตรเองเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนทรายเต็มไปหมด
พอตรวจสอบรองเท้าที่นายวิชัยใส่โอ้โหมันไปตรงกับรอยรองเท้าที่อยู่รอบศพอะ
ก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำนะคะครับสอบปากคำอยู่จนสุดท้าย
นายวิชัยคือจนมุมรับสารภาพเพราะจำนวนด้วยหลักฐานนะคะ
ชุดสืบสวนบอกว่าที่อวัยวะเพศของนายวิชัยมีทรายติดอยู่ด้วย
มันเป็นพิรุธไงสุดท้ายก็เลยยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ตาย
อันนี้ยอมรับแต่อ้างว่าเป็นความยินยอมของฝ่ายหญิงไม่ได้เป็นการข่มขืน
แล้วก็อ้างว่าจังหวะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยค่ะ
ตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเกิดอาการชักกระตุกจนเสียชีวิต
แต่ตำรวจบอกว่าตำรวจไม่เชื่อนะก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ตัวนายวิชัยหรือในว่าวเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาก็เดินเตร็ดเตรอยู่ริมทะเล
มาเจอผู้ตายเนี่ยนอนไม่สบายอยู่ริมชายหาดอ้างว่าสงสารเขา
ก็เลยไปขอน้ำจากชาวบ้านไปลูบหน้าให้เขา
แล้วก็ไปได้โซดามาขวดนึงเอาโซดามาล้างหน้าให้
ตัวผู้ตายอาการดีขึ้นตอบแทนบุญคุณด้วยการยอมมีเพศสัมพันธ์ที่ริมชายหาด
ขณะที่กำลังมีเพศสัมพันธ์กันอยู่ผู้ตายชักเกร็งแล้วก็หมดสติไป
อันนี้นายวิชัยอ้างแบบนี้นะนายวิชัยหรือนายว่าวก็บอกว่าตอนนั้นตกใจ
กลัวมากคิดอย่างเดียวว่าเอาทรายมากลบร่างของผู้ตายดีกว่า
จะได้ดูดสารพิษออกจากร่างกายอ้างแบบนี้ค่ะลองฟังดูหน่อย
เห็นว่าป่วย มีอาการหอบ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ว่าเป็นอะไรนะครับ
เขาก็ด้วยความเขาบอกเขาเป็นคนเป็นพลเมืองดี
ก็เลยไปหาน้ำมารูปหน้าให้ แต่น้ำไม่มีเอาน้ำโซดามารูปหน้าแทน
ถูกไหม ถ้าผมพูดไม่ถูกก็คุณให้คุณแย้งนะ
จนกระทั่งอาการเขาดูดีขึ้นผู้หญิงเขาก็บอกว่าตอบแทนบุญคุณ
ให้กับ คุณวิชัยนายวิชัยคนนี้นะครับตอบแทนด้วยอะไรก็ไม่ทราบ นะครับ
ก็ทางนี้ไปมีเพศสัมพันธ์กับ ผู้เสียชีวิต
ผมก็เดินไปขอน้ำเขา ผมผมไม่ได้ไปซื้อน้ำเองหรอกผม
ขอน้ำไปเช็ดหน้าน้องให้หน่อยเขาบอกบอกหนูมีแต่ มีแต่โซดา
กะให้ทรายมันดูดอะไรตัวเขา ดูดอะไร
แค่ตัวเขาเฉยๆครับไม่ไม่ได้ ครับ ดูดตัว
ได้ยังไงเอาทรายดูดตัว เอาทรายกบตัวจะได้มองไม่เห็นหรือยังไง
เปล่าให้เพื่อเพื่อก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยตายมันจะดูดดูดอะไรในตัวออกไปครับ
ตำรวจยังงงเลยคิดได้ยังไงเอาทรายไปกลบ
นึกว่าจะดูดสารพิษแล้วช่วยเขาให้อาการดีขึ้น
นายวิชัยหรือว่านายว่าวนี่ทำงานรับจ้างอยู่โรงทาสีแถวนั้นนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยนะฮะไปพบศพประมาณเจ็ดแปดโมงเช้า
แต่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่า น่าจะเสียชีวิตมาแล้วก่อนพบศพสักประมาณสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ ก็คือประมาณตีห้านะครับ
พลตมตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
เนื่องจากหลักฐานจากการตรวจสอบที่ตัวของนายวิชัยเนี่ยมันขัดแย้งกับคำให้การ
อย่างเช่นที่บอกว่าเขายอมตอบแทนบุญคุณด้วยการให้มีเพศสัมพันธ์
พอเขาชักผมก็เอาทรายกลบดูดพิษแล้วผมก็เดินหนีไปอย่างนี้
แต่ว่าดูจากร่องรอยต่างแล้วมันขัดแย้งกันนะครับ
ส่วนการจับกลุ่มก็ต้องชื่นชมชุดสืบสวนของสพเมืองพัทยาที่ไปเจอตัวนายวิชัย
กำลังนั่งอยู่ในท่าทางมีพิรุษ เข้าไปสอบถามผู้จาวกไปวนมา
สาเหตุที่ปักใจเชื่อว่านายวิชัยคือผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าช่วงที่ตำรวจไปเจอตัวนั่งอยู่ในสภาพคือซิปกางเกงยังไม่ได้รูด
เนื้อตัวเปลือเปื้อนไปด้วยทรายที่อวัยวเพศมีทรายติดอยู่
รองเท้าที่ติดตัวอยู่สามคู่เนี่ยอยู่ในกระเป๋าด้วยเนี่ยนะ
ก็เพราะว่านายวิชัยเนี่ย คือนอกจากทำงานรับจ้างแถวนั้นแล้วก็เร่ร่อนไปเรื่อย
เวลาไปเจอรองเท้าของนักท่องเที่ยวถอดทิ้งไว้จะหยิบเอาไปเลยเก็บไปเลย

ตัวเขาก็เปลือทรายนะครับกางเกงก็ไม่รูดซิป
เข็มขัดก็ใส่ไม่ครบรูเหมือนกับไม่ได้รีบอย่างนี้ครับ
ให้การวกวนอยู่ สืบสวนก็เลยเชิญตัวมาสักถาม
ก็พบว่ามีมีทรายอยู่ในอวัยวเพศด้วย
แต่เราก็เรียกได้เชิญทางพิสูจน์หลักฐานมาเก็บทุกอย่างที่พูดเนี่ยไปเรียบร้อย
สักถามก็ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนที่ อยู่กับผู้ตายคนสุดท้าย
แล้วก็มีการร่วมประเวณีกันจริง
ตอนนี้นายวิชัยถูกแจ้งข้อหาก็คือข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะฮะ
แต่ต้องรอผลการชนะสูตรของแพทย์อย่างละเอียดด้วยว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ย ตกลงแล้วเอาแบบจริงเลยเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร
จะเป็นมีโรคประจำตัวแล้วกำเริบขณะถูกข่มขืนหรือกำลังมีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดอาการช็อก
อันนี้ก็เป็นไปได้ถ้าถูกข่มขืนแล้วเกิดอาการช็อกนะครับ
ตำรวจกำลังติดตามทางญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อใครได้นะครับเพราะว่าผู้ตายเป็นคนในจังหวัดสะแก้ว
ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับมาทำงานอยู่ที่พัทยา
ทีนี้ในจุดเกิดเหตุเนี่ยแน่นอนแล้วว่าเป็นชายหาดที่คนก็ไปเที่ยวกัน
มีเตียงผ้าใบมีอะไรแบบนี้นะฮะช่วงเวลากลางวันดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเปลี่ยวนะ
ไม่น่าจะเป็นจุดที่คนมาข่มขืนหรือว่ามามีเพศสัมพันธ์อะไรกันได้
แต่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ถามผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆริมชายหาดแถวนั้นบอกว่า กลางคืนนี้มันเปลี่ยวมากนะ ค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ก็เคยมีคดีนักท่องเที่ยวสาวชาวรัสเซียถูกข่มขืนจนเสียชีวิต
จุดเดียวกันเลยกับที่ผู้ตายในที่เจอเช้าวันนี้จุดเดียวกันเลย
ที่มีทูปปักอยู่เนี่ย บริเวณริมหาดจอมเทียน
ชาวบ้านบอกว่าตั้งแต่ซอยสิบห้าถึงซอยยี่สิบเป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนมากนัก
เวลากลางคืนนี่จะเป็นจุดนัดพบเลยสำหรับคู่รักที่ชอบมีเพศสัมพันธ์ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
จะนัดมาเจอกัน ผู้ประกอบการร้านค้าแถวนี้บอกว่าที่มั่นใจว่ามีคู่รัก
มามีเพศสัมพันธ์กันแถวนี้บ่อย
ก็เพราะว่าเจอเศษถุงยางอนามัยตกอยู่เป็นประจำ
แล้วก็แนวพื้นปูนบนถนนกับหาดทรายเนี่ยมันสูงต่างระดับกันเยอะ
ถ้าเกิดมานอนกันที่พื้นทราย
คนที่เดินผ่านไปมาสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
มองไม่เห็นข้างล่าง อ๋อเป็นมุมลับตาพอดี
ใช่ ถูกต้อง แสงเงาลงพอดี
ยิ่งกลางคืนมันก็ยิ่งไม่เห็นใหญ่ อ่า
ขับรถผ่านมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านเดินผ่านเนี่ย
ตรงมุมขอบตรงนี้ก็คือจะเป็นเงาพอดีไงจะมืด

เพราะฉะนั้นพวกที่นิยมแบบมีเพศสัมพันธ์แบบแปลก
นอกสถานที่ริมทะเลเนี่ยจะนัดกันมาเนี่ย
ตอนกลางคืนนะครับก็เลยอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาเพิ่มไฟส่องสว่างให้หน่อยเพราะว่าจุดแถวนี้เนี่ย
ไฟส่องสว่างมันเสียกลางคืนเนี่ยมืด
ก็เลยอยากให้มาช่วยหน่อยเพราะว่ามันจะได้ป้องกันเหตุอาชญากรรมได้หลายอย่าง
ก็ช็อกเหมือนกัน มันเหมือนว่ามันมันใกล้ตัวเราอะเนาะมันแบบ

ก่อเหตุ โอ้ยบางทีก็ถุงยางก็

เจอถุงยางนี่เจอบ่อยไหมพี่
แต่ว่ามันก็มีอะเนี่ยตามซอกอย่างเงี้ยครับผม แถวเนี้ยคือถ้าเป็นดึกเนี่ยคนมันจะเงียบ

ครับ ต้องเจาะจงเฉพาะโซนนี้ไหมหรือว่าชายหาดตรงนี้ เออ
โซนนี้ครับผมโซนตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนมันจะเป็นโซนเงียบ

แสงสว่างมันมันน้อยไปนิดนะพี่เอาคุยง่ายตอนนี้บางทีเนี่ยเสียเขาก็ไม่มาดูครับผม
ก็อยากให้หน่วยงานนะครับผมช่วยมาดูแสงสว่างให้มันติดติดทุกดวงนะครับผม
อืมเพราะว่ามันมันทำให้เกิดเพราะว่าตรงนี้ก็คือพูดง่ายว่าจุดเป็นจุดหนึ่งที่
มันน่าจะเป็นจุดบอดใช่ใช่น่าจะเป็นจุดบอดนะครับผม อืม
นักท่องเที่ยวเยอะก็จริงแต่มันจะมีมุมอับจุดบอดไฟมืดอะไรแบบนี้บางจุดไง
เขาก็จะไปเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเหมือนผู้ประกอบการแล้วคนที่อยู่แถวนั้นบอก
ผู้ประกอบการแถวนั้นเขาก็บอกว่าในส่วนของผู้ตายอะนะคะก็เคยเห็นนะคะ
ก็เห็นอยู่บ่อยจะชอบไปนั่งริมทะเลช่วงเย็นจนถึงค่ำ
ที่เจอก็เห็นเป็นปกติดีไม่ได้ดูว่ามีอาการป่วยมีโรคประจำตัวอะไรอะไรแบบนี้นะ
อับอย่างที่เขาบอกแหละช่วงกลางคืนอะไรแบบนี้ช่วงมืด
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ฝากทางหน่วยงานดูแลให้หน่อยกันแล้วกัน
ใช่ค่ะ ชาวบ้านเขาฝากมานะครับ